คุณผู้ชมครับแน่นอนวันนี้พาไปดูบรรยากาศเรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหน่อยนะครับ
ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับ
เข้าไปรดน้ำขอพรประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
โดยยกย่องว่าให้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนเป็นคนดีทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองครับ
แล้วก็ตอบแทนคุณแผ่นดินติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากบ้านศรีเสาเทเวศครับ
โดยบรรยากาศที่บ้านศรีเสาเทเวศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะหลังจากนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
โดยประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษก็ขอให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพภูมิใจที่เกิดเป็นคนดีทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ
แล้วก็บอกว่าตราบใดที่ไม่ย่อท้อสิ่งที่มุ่งหวังก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
หรือคสชนำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าขอพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
ผลเอกเปรมถือเป็นแบบอย่างของการจงรักภักดีซื่อสัตว์ขยันและอดทน
ทำงานเพื่อชาติและประชาชนเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ดังนั้นขอยืนยันว่าจะเป็นคนดีและบริหารราชการด้วยหลักธรรมาภิบาล
เพื่อพาประเทศชาติสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ผลเอกเปรมกล่าวขอบคุณและขอให้ทุกคนภูมิใจ
ที่ได้เกิดเป็นคนดีทำงานให้ชาติบ้านเมือง
และนำความสุขกลับมาสู่คนไทยดังนั้นตราบใดที่นายกรัฐมนตรีไม่ท้อ
ทุกอย่างก็ประสบผลสำริดค่ะ พวกเราขอยืนยันไว้ว่าจะทำหน้าที่
และทำตนให้เป็นคนดีเป็นประโยชน์และเป็นคนที่มีคุณธรรม
สร้างสังคมที่มีจริยธรรม และจะปกครองบริหารราชการ
ด้วยหลักธรรมาภิบาลเพื่อจะนำพาประเทศชาติ
หน่วยงานสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ พวกกระผมขอน้อมจิตอธิษฐาน
อันเชิญคุณพระศรีรัตนไตรและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
อีกทั้งพระสยามเทวาธิราช พระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
การที่เรามาพร้อมเพรียงกันวันนี้ แสดงเห็นว่า นายก เป็นคนที่ ไว้วางใจได้ที่จะให้เป็นผู้นำของเรา
ตราบใดที่ นายก ยังไม่ท้อแท้ยังไม่ท้อถอย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะประสบผลสำเร็จ ในที่สุด
ผมขอ ถ้าผมเป็นนายกนะครับ เป็นพวกเราทุกคนในที่นี้ ผมจะมีความภูมิใจมาก หยิ่งในตัวเองมากว่า
เกิดมาทั้งที เราเป็นคนดี เราทำงานเพื่อชาติ เพื่อบ้านเมืองของเรา
เราไม่ทำงานให้ใครทั้งนั้น แต่ทำงานให้คนไทยทุกคน
ไม่ว่าคนไทยนั้นจะชอบเราหรือชอบเราน้อยก็ไม่เป็นไร
เราก็ทำตามไปที่เรามุ่งมาตรปรารถนาที่จะให้ชาติของเรา รุ่งโรจน์รุ่ง
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ได้เข้ารดน้ำผลเอกเปรมเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณี
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
นอกจากนี้นะคะผลเอกเปรมยังเปิดโอกาสให้บรรดาสื่อมวลชนเข้ารดน้ำขอพร
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์โดยพลเอกเปรมขอให้สื่อมวลชนทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง
และทำเพื่อประเทศชาติค่ะ รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐที